มาดูอีกเรื่องหนึ่งก็เผยแพร่ในโลกโซเชียลเช่นเดียวกัน
เป็นเรื่องราวของช้างที่ไปดูดกินน้ำของชาวบ้านที่จังหวัดกาญจนบุรี

ทำให้น้ำตามแหล่งน้ำธรรมชาติไม่มี
แต่ว่าทางทหารแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ไปช่วยช้างเหล่านี้แล้วนะคะ

ค่ะช้างน้อยน่ารักนะคะก็คงกระหายน้ำแหละ
ก็ใช้งวงดูดน้ำในโอ่งของบ้านของคุณสยมพรนะคะ
ซึ่งก็อยู่ภายในหมู่บ้านแก่งปลากดตำบลช่องสะดาวอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
พอดูดน้ำสดชื่นอิ่มน้ำสำราญเรียบร้อยแล้ว
ช้างก็เดินกลับเข้าไปป่าอย่างช้านะคะ
ทำให้คนที่ได้ชมคลิปนี้ก็อดสงสารช้างป่าไม่ได้
บอกว่าโอ้โหสงสัยในป่านั้นคงไม่มีแหล่งน้ำตามธรรมชาติแล้วแหละ
จึงต้องมาดูดกินน้ำของชาวบ้านแบบนี้
แต่ว่าล่าสุดนะคะมีรายงานว่ากองพลทหารราบที่
เก้า ก็ได้นำรถบรรทุกน้ำมาเติมน้ำให้กับช้างจำนวนสิบคันรถ
พร้อมกันนี้หน่วยงานต่างก็ยังได้ร่วมกันเติมน้ำให้ช้างด้วย
เช่นใครบ้าง การไฟฟ้าเขื่อนท่าทุ่งนา
องค์การบริหารส่วนตำบลช่องสะดาว
รวมถึงผู้ใหญ่บ้านหมู่หกนะคะก็ระดมสรรพกำลังกันมา ครับ
ไปเติมน้ำในพื้นที่ธรรมชาตินะ
ไม่ได้เติมในโอ่งให้ช้างมากินอีก
เพราะว่าจริงแล้วเขาก็ต้องกลับไปอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติของเขานะ
ใช่ค่ะให้พื้นที่ที่เขาอยู่อาศัยนั้นอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม
ชาวเน็ตเห็นก็ชื่นชมน้ำใจผู้ที่เกี่ยวข้อง
ที่มีต่อช้างป่าและสัตว์อื่นในพื้นที่นะคะ
ก็หวังว่าเมื่อมีแหล่งน้ำในป่าแล้ว
ช้างป่าเหล่านี้ก็จะไม่ลงมาในพื้นที่ชุมชนอีก
เพราะว่าถ้าเกิดอันตรายขึ้นมาก็จะแย่อีกเหมือนกัน นะครับ

เป็นเหมือนแนวกันชนสำหรับช้างกับคน
แต่ในการชนจะเป็นการขุดคลอง

ให้ช้างเขาจะได้อุดมสมบูรณ์ในแถบนั้น
ไม่ต้องข้ามมาฝั่งของคนอาศัยอยู่นะครับ
แล้วก็จะมีการปลูกพืชให้ช้างด้วยนะฮะ